ครับเรายังคงขีดเส้นใต้กันเรื่องราวของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับ
เพราะตอนนี้หลายคนก็จับตามองเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนเอกชน
เสียค่าเทอมแพงให้ลูกหลานแต่การดูแลลูกหลานเป็นอย่างไร
ใบประกอบวิชาชีพครูมีไหมการจ้างคนเป็นอย่างไร
หรือเรื่องของการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมแพงเกินกว่าเหตุ
แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการควรจะเข้าไปดูแลได้หรือยังนะฮะ
ติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งสาว ยิ่งได้เห็นความผิดปกติเกิดขึ้นเยอะเลยครับ
ในโรงเรียนที่เกิดเหตุสารศาสตร์วิเทศ
แต่ว่าประเด็นเรื่องเหล่านี้ว่ากันไปเถอะครับ
ในข่าวของไทยรัฐเนี่ยติดตามเป็นระยะระยะ
วันนี้เขาก็ไปกันที่โรงเรียนก็มีรายงานข่าวเข้ามา

แต่ว่าประเด็นใหญ่ที่ผมคิดว่า
ไม่ควรจะเป็นประเด็นแค่ครูทำร้ายเด็กอย่างเดียวแล้ว
เพราะว่าเรื่องที่มันผุดโผล่ขึ้นมา
มันเป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการจะต้องตื่นขึ้นมา
เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันลุกลามมันเกิดขึ้นมานานแล้ว
มีสองเรื่องนอกจากเรื่องครูทำร้ายเด็ก
ประเด็นใหญ่ที่โผล่ตามมาก็คือ
เรื่องของการเก็บเงินค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียม
กับเรื่องการรับเด็ก เกินจำนวนที่ทางราชการกำหนด
ว่าห้องหนึ่งรับได้เท่าไหร่แล้วรับจริงเท่าไหร่
ทั้งสองประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า
กระทรวงศึกษาจะได้โอกาสสะสางปัญหาแล้วล่ะ
ไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอย่างอื่นตามมา
เรื่องเก็บเงินค่าเล่าเรียน มีพ่อแม่ผู้ปกครองเยอะ
ที่ อันนี้ไม่เฉพาะโรงเรียนในเครือสารศาสตร์วิเทศหรอก
ที่เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ตอนนี้โรงเรียนเด็กเล็ก
โรงเรียนอนุบาล เอ๊ะทำไม ค่าเทอม ค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียม
มันแพงมาก ยิ่งเฉพาะโรงเรียนที่มีเกรดดีดีหน่อยโอ้โห
และยิ่งโรงเรียนที่มีหลักสูตรกึ่งกึ่งอินเตอร์ สอนภาษาต่างประเทศด้วย
อันนั้นแสนขึ้น แสนขึ้นแต่เอาเถอะนั่นเป็นเรื่องของคนมีเงิน
เขามีทางเลือกแต่ว่าโรงเรียนระดับ ระดับรองรองลงมาเอ๊ะทำไม
ทำไมถึง ต้องจ่ายค่าเทอมค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมแพงขนาดนั้น
มีข้อกำหนดอะไรไว้หรือเปล่าจากสำนักงานศึกษาคณะกรรมการ
ที่ดูแลเรื่องศึกษาเอกชน ก็พอไปดูระเบียบ
เขาก็มีกฎเกณฑ์กติกาว่าเทอมหนึ่ง เก็บได้เท่าไหร่ค่าธรรมเนียมค่าเทอม
ปรากฏว่าเท่าที่ได้ตรวจสอบ เกินเยอะเลยครับ เกินเยอะเลย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ กระทรวงศึกษาธิการ จะต้องเกิด
เอาจริงเอาจังขึ้นมาไม่งั้นแล้วถ้าปล่อยไว้มันจะเป็นธุรกิจการศึกษา
มันจะเป็นธุรกิจการศึกษานึกถึงเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องหลัก
มากกว่าที่จะบริการทางการศึกษา อย่างโรงเรียนในเครือสาสารศาสตร์วิเทศเนี่ย
ที่มีอยู่ยี่สิบกว่าโรง เมื่อวานเนี่ยผมไปเอารูปถ่ายมาให้ดู
ที่เขาถ่ายไว้ทั้งหมดสี่สิบกว่าแห่งเขาถ่ายภาพมุมสูง
เพื่อเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของเขาสี่สิบกว่าแห่งเนี่ย
ให้ดูผ่านผ่านท่านดูลักษณะ ของโรงเรียนเขาสิครับ
ใหญ่โตไหมฮะ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โต มีอาคารเรียนสวยงาม
สี่สิบกว่าแห่งเกิดขึ้นในระยะเวลากระชั้นชิดไม่นานกันมาเนี่ย
ถามว่าการสร้างโรงเรียนเป็นอาณาจักรใหญ่โตอย่างนี้ได้เนี่ย
ก็เพราะว่าได้เงินจากค่าเทอมค่าเล่าเรียน
จาก พ่อแม่ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานไปเรียนนี่แหละ
ถ้ากำไรไม่มาก จะขยายอาณาจักรใหญ่โตได้ขนาดนี้เชียวเหรอครับ
กำไรมาจากไหนล่ะครับก็มาจากหยาดเหงื่อของพ่อแม่ผู้ปกครอง

มีหลายคนที่เป็นคนชั้นกลางผมดูแล้วที่เขาไปต่อสู้กันที่โรงเรียนเขาไปเนี่ย
นั่งมอเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีกระบะก็มี
ไม่ได้แปลว่ามีเงินมีทองมากมายแล้วส่งลูกไปเรียนโรงเรียนพวกนี้
เป็นคนชั้นกลาง ที่เห็นความสำคัญการศึกษาของลูกว่า
ให้ลูกได้เรียนดีๆ โรงเรียนภาษาดี
โตขึ้นมาจะได้สู้เขาได้ จะได้ไม่ลำบาก
เพราะโอกาสในการแข่งขันจากนี้ไปเนี่ยมันสูงมาก
ก็ยอม แต่ว่าคำถามก็คือว่าเมื่อยอมแล้วเนี่ย
กระทรวงศึกษาธิการที่กำกับดูแลเรื่อง กำหนดกฎเกณฑ์ว่า
ค่าเทอมควรจะเป็นเท่าไหร่สองเทอมไม่ควรจะเกินเท่าไหร่
เขามีระเบียบหมดแต่สำคัญคือ ได้ปฏิบัติตามระเบียบไหม
และถ้าไม่ปฏิบัติตามระเบียบคนที่คุมระเบียบไปเอาจริงเอาจังกับเขาแค่ไหน
นั่นเรื่องหนึ่งประเด็นที่สอง รับนักเรียนเกินกว่า ที่ทางราชการกำหนด
เขากำหนดไว้นี่ครับว่าห้องหนึ่งครูหนึ่งคนเนี่ย
ดูเด็กให้ทั่วถึงตรวจการบ้านให้ทั่วถึงสั่งสอนเด็กให้ทั่วถึงเนี่ย
ควรจะไม่เกินเท่าไหร่อ้าวเขาก็กำหนดว่าห้องหนึ่งไม่เกินยี่สิบห้าคน
ดูอย่างละเอียดดูอย่างทั่วถึงห้องหนึ่งไม่เกินยี่สิบห้าคน
ปรากฏว่าที่โรงเรียนสารศาสตร์ รับไปถึงสามสิบสี่คน
นี่เกินไปเกือบสิบคนนะครับ และผมคิดว่า
ไม่จะมีปัญหาเฉพาะโรงเรียนในกลุ่มสารศาสตร์วิเทศหรอก โรงเรียนอื่นก็มีอีกเยอะ
ที่รับเกิน หวังจะได้เงินมากๆจ้างครูเท่าเดิม แต่รับนักเรียนเกิน
พอรับนักเรียนเกินนอกจากค่าเทอมค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมจะแพงแล้ว
ที่เกินเข้ามานั้นกำไรทั้งนั้น แล้วคุณภาพการศึกษาจะจะเป็นยังไง
มีปัญหาแน่นอนครับ ผมว่าโรงเรียนอื่นก็ไม่ไม่ต่างกัน
ผมจึงบอกว่า คราวนี้หนนี้ เป็นเวลา ที่กระทรวงศึกษาธิการ
โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน

จะได้ตองตื่นขึ้นมาตรวจสอบอย่างจริงจัง ทั้งสองประเด็น
คือเรื่อง ครูทำร้ายเด็กนั่นตอนนี้เป็นคดีอาญาไปแล้ว
แต่จะต้องตรวจสอบคือ เรื่อง ค่าเล่าเรียนค่าเทอมค่าธรรมเนียม

สองรับเด็กมากเกินกว่าที่กำหนด
อันนี้สำคัญ สชจะต้องทำงานด้วยความสุจริตใจด้วย
ที่ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่า
มีคลิป ที่คุณพิบูลยงกมล
พูดออกมาคล้ายๆทำนองว่าคุณวิบูลย์ยงกมลนี่คือผู้ก่อตั้ง
โรงเรียนในเครือสารศาสตร์วิเทศคนที่ท่านเห็นในจอนี่แหละ
ที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดนักการศึกษานี่แหละ
คุณพี่บูลบอกว่าที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจ
ท่านใช้คำว่าตาปากแดงมาก็เป็นผู้หญิง
แล้วมาตรวจแล้วก็มีมาเจรจาพูดคุยโน่นนี่นั่น
แล้วก็กลับไปฟังดูเหมือนกับว่าคนที่มาตรวจ
มาตรวจแล้วพบความผิดข้อบกพร่องอะไรต่าง
ก็รับสินบน รับเงินแล้วก็กลับไป
อันนี้ ชาวบ้านเขาเชื่อครับ
เพราะระบบการตรวจสอบในบ้านเราทุกเรื่องจะเป็นอย่างนี้
จะมีเรื่องการทุจริตมาเกี่ยวข้อง
เวลาไปตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยมลพิษปล่อยน้ำเสียปล่อยเสียงดัง
เจ้าของโรงงานก็มี มีเขาเรียกว่ามีซองขาว
ใส่กระเป๋ากลับให้ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เรื่องนั้นเนี่ย เป็นเรื่องในกระทรวงอื่นแต่กระทรวงศึกษาธิการ ไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ฉะนั้นรัฐมนตรีกนกวรรณวิลาวัลย์ ควรจะ ลงไปสอดส่องโฟกัส
ดูหน่วยงานภายใต้การกำกับของท่านด้วย ก็คือสชสำนักงานคณะกรรมการศึกษาเอกชน
ซึ่งมีหน้าที่คุมเรื่องเหล่านี้ ไปดูการทำงานหนึ่งทำงานอย่างตรงไปตรงมาไหมที่ผ่านมา
สองทำงานด้วยความสุจริตไหมสามได้ควบคุมกำกับให้เป็นไปตามกฎหมายไหม
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำโฟกัสลงไปในระบบในการปฏิบัติหน้าที่
รัฐมนตรีกนกวรรณในช่วงนี้ก็ คนก็ชื่นชมท่านเยอะว่าท่านเอาจริงเอาจังมาก
ภาพที่เห็นตั้งแต่ เมื่อวานเมื่อวานซืนรวมกันตั้งถึงเมื่อเช้านี่
เอาจริงมากดูเดือดมาก ฉะนั้นความเอาจริงเอาจังของท่านเนี่ย
มันจะเป็นอานิสงส์ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแต่ผมอยากจะเน้นว่า
อย่าเอาเฉพาะเรื่องครูทำร้ายเด็กเพราะขณะนี้มันบานปลายไปถึงเรื่อง
เก็บค่าเรียนค่าเทอมค่าการศึกษาแพงกว่าที่กฎหมายกำหนด
รับเด็กในจำนวนต่อห้องมากกว่าที่กฎหมายกำหนด
กลายเป็นธุรกิจการศึกษาร่ำรวยมั่งคั่งสร้างตึก
ตึกตึกเล็กเป็นตึกกลางเป็นตึกใหญ่ขยายอาณาเขตขยายสาขากันอุตลุด
เงินพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งนั้น เราต้องการให้การศึกษาเด็กเยาวชนของเรา
สู้เขาได้ในอนาคต เราต้องไปแก้เรื่องเหล่านี้
ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาสู้ไม่ไหว
เขาสู้ไม่ไหวก็ปล่อยตามยฐากรรม ก็ไปเรียนโรงเรียนรัฐบาล
โรงเรียนของกทมโรงเรียนของเทศบาลซึ่งต้องยอมรับว่า
คุณภาพการศึกษายังห่างไกลมาตรฐานที่โรงเรียนเหล่านี้เขาสอนอยู่
ฉะนั้นสองเรื่องก็ฝากรัฐมนตรีกระหนกวันวิลาวันด้วย
ขอให้ทำงานอย่างต่อเนื่องเอาจริงเอาจังสิ่งที่ท่านได้ได้เห็นเนี่ยก็รู้แล้วว่าท่านเอาจริงเอาจัง
แต่จงเอาจริงเอาจังกับเรื่องภายในสังกัดของท่านด้วย
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
คุณผู้ชมที่ชมอาจารย์สุภาพวิเคราะห์อยู่นะฮะก็บอกว่าฝากไปถึงโรงเรียนรัฐด้วยนะฮะขอ

คุณผู้ชมครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ